มีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับหนูน้อยคนหนึ่งนะครับ

เขาก็วิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนแถวบ้านนั่นแหละนะครับ
ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยหายเงียบไป

ไปตกบ่อน้ำแถวแถวบ้านเสียชีวิตนะฮะ
ทั้งคุณยายคุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็ร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจนะครับ
หลังจากที่เด็กชายทิติแก้วเงินอายุสองขวบนะครับ
ตกบ่อน้ำเสียชีวิตนะครับ

จนไปเจอเสื้อผ้าที่ลูกชายใส่อะนะ

แล้วลูกชายก็ลอยคว่ำหน้าอยู่เหนือน้ำ
ในบ่อขนาดใหญ่ลึกประมาณห้าถึงหกเมตร
ในพื้นที่บ้านหนองหัวเสือตำบลโคกรวด
อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ

ห่างสักประมาณสามร้อยเมตรนะครับ
นางสุบสุตางามขำอายุยี่สิบเอ็ดปี
แม่ของเด็กชายวัยสองขวบที่เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังซักผ้าอยู่ที่หลังบ้าน
ส่วนแม่ของแฟนอยู่หน้าบ้าน

ลูกชายกับเด็กอีกสองคนเป็นเด็กแถวบ้าน

จากนั้นเด็กสองคนเนี่ยเดินกลับเข้ามาในบ้าน

ก็เลยแปลกใจแล้วก็ออกเดินหานะครับ

จนมาถึงบ่อน้ำตรงนี้เห็นเสื้อลูกชายลอยอยู่เหนือน้ำ
ก็เลยคิดว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่
ขี่จักรยานยนต์กลับไปตามให้น้องมาช่วยดู

ผ้าอยู่หลังบ้านแล้วทีนี้แม่แฟนหนูเขาอยู่หน้าบ้าน

มีสามสี่คนแล้วทีนี้พอมีน้องสองคนวิ่งย้อนกลับขึ้นมา

แล้วทีนี้พอแม่หนูไปหนูก็เลยเดินมาส่งแม่หนูตอนที่ขึ้นรถไปแล้ว
พอขึ้นรถไปแล้วเสร็จหนูก็เลยพูดว่าลูกหายไปไหน

แล้วหนูก็นึกแล้วฟิล์มบอกน้องหนูอีกคนนึงบอก
ขี่เข้ามาในนี้พอหนูขี่เข้ามาหนูเห็นเสื้อ
หนูก็เลยวนกลับไปรับน้องหนูมาเป็นเพื่อนหนู
แล้วหนูมาถึงก็คือใช่ บ่อบ่อริมนู้นเลยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาก็กำลังพักเที่ยงจากการทำงานอยู่
เห็นแม่ของเด็กเดินตามหาลูกก็เลยบอกให้ไปดูที่บ่อน้ำซิ
ปรากฏว่าไปเจอจริงครับ
ก็เลยกระโดดลงไปแล้วก็ไปอุ้มตัวเด็กขึ้นมา
แต่พบว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว
ก็แม่เขาตามหาลูกครับขี่รถตามหา

ก็นั่งพักเที่ยงรอไปกินข้าวกันทีนี้
เลยลองบอกแม่เขาขี่รถมาดูทางนี้

เลยขี่มอไซค์ตามมากับพี่ชาย
มาเห็นรอยแล้วก็เลยกระโดดลงไปอุ้มขึ้นไปช่วยขึ้น

นี่คือตอนที่ไปเจอเด็กลอยอยู่ในบ่อน้ำแล้ว

ส่วนผู้ที่เห็นเด็กเป็นคนสุดท้ายนะครับ
เป็นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้กับบ่อน้ำ

บอกว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงเด็กร้องแปลก
ออกมาดูก็ถามเด็กว่ามากับใคร
เด็กไม่ตอบนะแต่เด็กชี้ไปที่สุนัข
ก่อนจะวิ่งกลับไปทางบ้านของตัวเอง
ซึ่งระหว่างที่เด็กกำลังวิ่งกลับไปทางบ้านของตัวเองเนี่ย

เพื่อจะบอกว่าเออเด็กเนี่ยมาอยู่แถวนี้

พอดีขี่รถเข้ามากลับมาบ้าน
ออกมาปุ๊บเห็นเด็กตามเสียง

เสร็จแล้วก็โทรหาทางทางยายเขา

ไม่รู้ว่าวกกลับไปที่บ่อน้ำยังไงนะ
ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้กลับไปบำเพ็ญกุศล